ตามเรื่องนี้ค่ะที่นครปฐมน้องเป่าอายุสิบหกปีนะคะ
นักศึกษาปีสองช่างไฟฟ้า
วันหยุดไปช่วยแม่ขายกาแฟโบราณ
อยู่ดีมีวัยรุ่นผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มานะคะ
มาถามน้องเปล่าว่าที่ร้านขายอะไรอะ

ถูกทำร้ายจนสลบไปตรงนั้นเลยพี่อุ๋ย
แล้วน้องยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนเนี่ยคราบเลือดยังหลงเหลืออยู่เลยนะคะ

ล่าสุดวันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้
เนี่ยยังมีกองเลือดอยู่เลยกองเลือดแห้งอยู่กองหนึ่งที่จุดเกิดเหตุ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าคนเจ็บชื่อน้องเปล่าอายุสิบหก
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ

กล้องตัวแรกนี่ค่ะวัยรุ่นสองคนผู้ชายใส่เสื้อสีดำกางเกงขายาวใส่หมวกกันน็อก
ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมา ผ่านหน้าร้านกาแฟของน้องเป่าที่เตรียมเปิดร้าน ครับ
กล้องวงจรปิดตัวที่สองอีกมุมนึงนะคะวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมาเหมือนวนดูลาดเหลาอะคุณผู้ชม
แล้วจอดรถเห็นไหมคะแล้วก็ตรงไปหาน้องเป่าแล้วทำร้ายจนสลบ
คือน้องสลบไปเลยนะนี่นะคะเดินไปหาเลย
คือน้องเปล่าบอกว่านี่ทำเป็นถามว่าร้านขายอะไรยังไม่ทันตอบเลย นี่ไง
โดนแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไป โอ้โห
วงจรปิดตัวที่สามค่ะ อีกมุมนึงนะคะนี่วัยรุ่นสองคนนี้จอดรถแล้วเข้าไปทำร้าย
นี่นะคะ วงจรปิดตัวที่สี่ก็เนี่ยวัยรุ่นชายสองคนนี้ก่อเหตุเสร็จ
นี่ขึ้นรถจักรยานยนต์ แล้วขี่หนีไปค่ะ
หนีไปทางเส้นอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะหนีไปแบบนี้
ทีนี้ค่ะคุณจ๋าแจ่มสีทีมข่าวของเราก็ไปที่สพบังเลนด้วยนะคะ
เปล่าผู้เสียหายกับคุณแม่เนี่ยก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่ม
ตำรวจก็คุยด้วยประมาณสักสองชั่วโมงกว่าทั้งคู่ก็ออกมาจากห้องสอบสวน
คุณจ๋าก็เลยคุยกับน้องเป่าคนเจ็บอะค่ะน้องบอกว่าผู้ก่อเหตุทำทีไปมาถามว่าร้านขายอะไรอะ
อืมยังไม่ทันตอบโดนต่อยโดนลุมสลบไปเลย
ผมเก็บร้านช่วยแม่เก็บร้านอยู่ แล้วทีนี้ ผมไปเอาของให้แม่
แต่ผมเห็นสองคนอะเห็นแล้วว่าเขามองอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรกัน อืม
แล้วพอผมมาเอาของให้แม่ทีนี้เขาก็เดินมาหาผม
ขับรถตามมา แล้วพอผมลงเอาของให้แม่เขาก็ มาถึงเขาก็ถามว่าข้างในเขาขายอะไรกัน
ทีนี้ผมยังไม่ได้ตอบเขาก็ชกเลยครับ แล้วเรารู้จักกับสองคนนี้ไหมคะ?
ไม่ใช่ครับไม่ไม่คุ้นเลยครับ ใช่ ไม่คุ้นเลย
คุณแม่ดรุณีอายุสี่สิบสองปี
แม่บอกว่าลูกแม่เรียนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลปวชปีสองช่างไฟฟ้า
วันหยุดมาช่วยแม่ขายกาแฟโบราณ
ช่วงก่อนเกิดเหตุลูกชายแม่ก็เดินไปเอาสายยางรัดของอะค่ะ
มีวัยรุ่นชายสองคนอยู่ดีมารุมทำร้ายลูกแม่จนสลบไปเลย
คือโชคดีนะคะที่คนแถวนั้นมาช่วยเอาไว้ได้ทัน
แม่พอรู้เรื่องก็รีบมาที่จุดเกิดเหตุ
โอ้โหลูกชายแม่ที่หัวเนี่ยโดนทำร้ายจนแบบเป็นแผลบวมตาบวมปิดเลยอะค่ะ
พยายามจะเรียกลูกชายให้รู้สึกตัวแต่ลูกชายคือแบบสลบน็อกไปเลย
ก็รีบส่งโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
คุณหมอบอกว่าลูกชายแม่มีอาการเลือดออกในสมองแต่ก็ไม่ได้รุนแรงมาก
ใบหน้าปูดบวมช้ำในให้กลับมารักษาตัวที่บ้าน
แม่ก็พยายามถามลูกนะคะว่ามีเรื่องกับใครมาก่อนหรือเปล่า
ถามเพื่อนลูกด้วยนะคะว่าไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่า
ทั้งลูกทั้งเพื่อนลูกยืนยันว่าไม่มีจริง
คนก่อเหตุแบบมันเหตุผลอะไรที่มาทำร้ายลูกแม่แบบนี้
แต่เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมันมีวัยรุ่นชายสองคนนะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาวนเวียนวนเวียนอยู่หน้าบ้านแม่
หน้าบ้านน้องที่บาดเจ็บค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันมาวนเวียนดูอะไรดูลาดเหลาอะไรนะคะ
แต่ทำไมถึงต้องมาทำร้ายกันรุนแรงขนาดนี้

เพราะว่าถ้าได้ตัวปุ๊บ
คือเราจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะถ้าเราไม่ได้ตัวเราจะมาปักปำใครก็ไม่ได้

ว่ามันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้
ตอนนี้ก็คือเราอยากทราบเหตุผลว่า

ใช่เพราะว่าก่อนที่จะทำอะไรมันต้องมีเหตุผล

มันทำขนาดนี้แสดงว่ามันต้องเรื่องใหญ่
ถ้าเรื่องเล็กมันจะไม่ขนาดนี้
อันนี้คือมาเล่นมาเล่นเอาข้างหน้ามาเล่นเอาหัว
มันไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะฉะนั้นแม่อยากให้ได้ตัว
คือแม่สงสัยไงคะว่าสาเหตุมันคืออะไร
ถ้าคนเรามันไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อน
ไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนทำไมต้องมาก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้
แล้วเหมือนกับว่าคนร้ายจงใจที่จะทำร้ายลูกแม่ที่ส่วนสำคัญ
เห็นไหมที่ตาที่หัวที่อะไร
เน้นหัวเน้นใส่เข้าหัวเลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าทีนี้ก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ตรวจสอบเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุใช้หลบหนี
คือคนเจ็บบอกว่าจำรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุได้

แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเร็วนี้น่าจะจับผู้ก่อเหตุได้นะคะ
จะอ้างว่าอะไร จำผิดคนเนี่ยเหรอ อืม